แต่ว่าความหวานเขาก็มีกรุบกริบกรุบกรับกันอยู่เหมือนกันนะคะ
เพราะว่ามีการโพสต์ภาพคู่
เนื่องในวันคล้ายวันเกิดที่ตรงกับวันแม่แห่งชาติที่ผ่านมานี้แหละค่ะ
ซึ่งก็เป็นไปตามค่านะคะนาทีปีหนคุณ
จะได้เห็นโมเมนต์มุ่งมิ้งของคู่นี้นะคะ
ก็เลยเอาทำเอาเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงแวะเวียนเข้ามาคอมเมนต์แซวกันไม่หยุดเลย
รวมไปถึงเหล่าแฟนคลับก็ฟินไปตามกันด้วยค่ะ
ช้อนยอมรับนะคะบอกว่าแอบแวบไปมอบของขวัญ
แล้วก็อวยพรวันเกิดให้กับยิปซีด้วยตัวเองค่ะ
ก่อนที่จะเทคิวให้กับคุณแม่แล้วก็ครอบครัว

คือคุณช้อนเขาค่อนข้างซีเรียสเรื่องกับ
การให้เวลากับครอบครัวด้วยนั่นเองนะคะ

เป็นสิ่งที่ควรทำและเป็นสิ่งที่ดีที่ต้องทำ
วันเกิดเขาอะเนาะมันก็

แล้วก็ทั้งจากการโพสต์ภาพอะไรอย่างนี้
มันเป็นเรื่องส่วนตัวครับเรื่องส่วนตัวไม่ค่อยไม่ค่อยชอบเล่าเยอะนะครับ
ไม่ใช่เพราะเจ็บคอนะแต่ว่า มันเป็นเรื่องที่ต่างคนต่างสบายใจที่จะเป็นแบบนี้
อยากให้ความเป็นส่วนตัวคือความเป็นคนส่วนตัว
แต่ว่าณวันนี้มันเป็นวันเกิดของเขาก็โอเค
เขาก็อย่างที่เม้นตอบขอบคุณมากที่เป็นเพื่อนที่ดีมาตั้งแต่ไหนแต่ไหลมาโดยตลอด
เขาเองเนี่ยชอบผู้หญิงก็ได้นะคะชอบผู้ชายก็ได้เหมือนกันถ้าเกิดว่าเจอคนที่คลิกแล้วก็ถูกใจซึ่งกันและกัน
ซึ่งในส่วนนี้แฟนทุกคนของยิปซีที่เคยผ่านมา

โอ้ ทุกคนต้องเข้าใจ ยุคใหม่แต่อย่ามาชอบแบบพี่แจ๊กกะลีนนะคะ
ไม่ไหวนะคะชิงฉ่ำไม่ไหวนะคะ